เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาสารคามนะคะเป็นครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งเขามีพ่อแม่ลูก
ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเรียนอยู่ชั้นมห้าเท่านั้นเอง
ครอบครัวนี้ได้รับหนังสือเตือน
จากเทศบาลตำบลยางตลาดจังหวัดกาลสิน
บอกว่าลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย
ค้างเงินค่ารักษาพยาบาลของอบตยางตลาด แปดพัน บาท ครับ
พ่อกับแม่สงสัยเอาจะไปค้างได้ยังไง
เพราะว่าลูกเรียนอยู่มห้าและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับที่อบตยางตลาดเลยแม้แต่นิดเดียว

ตอนนี้ใครจะได้รับเอกสารอะไร
หรือว่าได้รับการโทรศัพท์เข้ามาติดต่อเรื่องเงินเงินทอง

เพราะช่วงนี้ทั้งเรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็ระบาดแล้วก็เรื่องเอกสารเนี่ย

เป็นหนังสือที่ส่งมาจากส่วนราชการ

ที่สำนักงานเทศบาลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดกาลสิน

พร้อมด้วยนางแสงเดือนเมืองแสนสองสามีพันรยา
เป็นชาวบ้านเจริญศุกร์ตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม
พาลูกชายก็คือนายกิตศักดิ์กองเพชรอายุสิบเจ็ดปี
เข้าพบนายเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้ง
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางตลาด
เพื่อขอให้ทางเทศบาลแจ้งข้อเท็จจริงหน่อย
หลังจากที่ครอบครัวนี้ได้รับหนังสือจากเทศบาลตำบลยางตลาด
ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
เป็นการอ้างถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงของกาลสินระบุ
ให้คืนเงินจำนวน แปดพันสองร้อยสามสิบสอง บาท
เบิกจ่ายเงินค่าป่วยการประจำตำแหน่งรายเดือนเกินสิทธิ์
นำเงินคืนกองคลังเทศบาลภายใน สิบห้า วันหลังจากได้รับหนังสือนี่เป็นคำสั่ง
ว่าเงิน แปดพัน กว่าบาทที่แจ้งไปให้เอามาคืนภายใน สิบห้า วัน
ซึ่งครอบครัวนี้หลังจากได้รับหนังสือก็เอ๊ะมายังไง
ไม่เคยไปเกี่ยวข้องและข้ามจังหวัดกันด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันบอกว่าลูกชายเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดเลยกับเทศบาลตำบลยางตลาดเพราะยังเรียนหนังสืออยู่เลย
อยู่มห้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนชื่นชมพิทยาคารที่มหาสารคาม
ด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางตลาดก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับทราบทราบเรื่องแล้วนะคะ
รับคำฟังคำชี้แจงจากปลัดเทศบาลและนิติกร ซึ่งรับผิดชอบในส่วนที่ออกหนังสือฉบับนี้แหละ
ทราบว่าเป็นความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเนื่องจากหนังสือแจ้งให้คืนเงิน
ทางเทศบาลเนี่ยแจ้งไปยังสมาชิกสภาเทศบาลในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้า คนด้วยกัน รวมเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท
ซึ่งหนึ่งในห้าคนที่แจ้งไปว่าให้เอาเงินมาคืนหน่วยงานราชการเนี่ยมีชื่อของนายกิตติศักดิ์กองเพชร
เอาชื่อเหมือนกันเลยชื่อเหมือนน้องมห้าที่อยู่มหาสารคามเลยนะคะ
ซึ่งนายกิติศักดิ์กองเพชรเป็นอดีตสทเทศบาลยางตลาด แต่ทีนี้เนี่ยแหละค่ะ
ความบังเอิญก็คือทั้งชื่อแล้วก็นามสกุลไปเหมือนกับนายกิติศักดิ์กองเพชรอายุ สิบเจ็ด ปีเด็กมหาสารคาม
ฟังคำอธิบายของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางตลาดค่ะ ครับ
ทางนี้ไปไปถามที่บ้าน นายกิติศักดิ์ว่าเขาย้ายบ้านไปหมดแล้วนะครับ
เมื่อย้ายบ้านไปหมดแล้วก็เราก็ไม่รู้จะวิธีตามยังไงแล้วก็ไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหน
เราสืบยังไงก็ไม่หาไม่เจอก็เลยใช้ระบบทะเบียนราช
แล้วก็กดทะเบียนราษฎร์ขึ้นมาก็ปรากฏชื่อ ชื่อกิติศักดิ์กองเพชรชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน
มันก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลที่ต้องส่งหนังสือทวงถามไปนะครับ ปรากฏว่า
เมื่อน้องกิติศักดิ์คองเพชรที่อยู่ม ห้า โรงเรียนชื่นชมพิทยาคารเนี่ย
มาปรากฏตัวแล้วว่าผมไม่ใช่คนคนนั้นนะก็ทางเทศบาลก็
ก็ยอมรับผิดตรงนี้ว่าโอเคเมื่อไม่ใช่ชื่อตรงกันแล้วก็จะทำหนังสือไป
ไปไปให้กับน้องกิติศักดิ์ที่บ้านว่าที่แจ้งไปนั้น ไปขอโทษขอโพยปรับความเข้าใจกัน
วันนี้ก็ผู้ปกครองก็มานะครับทั้งสองท่านทั้งนายกิติศักดิ์และก็นักข่าว
ก็ได้พูดต่อหน้ากันแล้วเป็นผมก็ว่ามันน่าเป็นที่พอใจว่าน้องไม่ได้เป็นหนี้แล้วนะครับ
สำหรับเรื่องที่ครอบครัวนี้นะคะก็ได้เข้าแจ้งความไว้เพิ่มเติมนะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางตลาดบอกว่าจะได้ให้นิติกรเข้าไปดูแลต่อไป
จากเรื่องนี้ถือว่าจบด้วยดีเป็นที่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลยางตลาดได้มอบเงินให้กับน้องด้วยนะคะ
น้องกิติศักดิ์กองเพชรบอกว่าเป็นค่าตกใจ ไม่ต้องเอาเงินมาจ่าย

ค่าทำขวัญไม่ต้องเอาเงินมาให้คืนนะ
ทางเทศบาลยางตลาดเนี่ย แปดพัน บาทที่แจ้งไปให้กลับคืนไปด้วยเอาไปเป็นทุนการศึกษา
นี่แหละต้องเช็คต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะเรื่องของเอกสารต่างนะครับ